อีกหนึ่งโจรโจรเตาแก๊สค่ะ
เกิดขึ้นที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะเข้าไปขโมย
ถึงในครัวของบ้านหลังหนึ่งก่อนหน้านี้
เราเคยได้ยินว่าเปิดร้านอาหารอยู่ริมทางไม่มีคนเฝ้า
อะเข้าไปขโมยได้แต่ทีนี้เข้าไปขโมยถึงบ้าน
เจ้าของบ้านเขาบอกว่ากลัวว่าจะเกิดอันตราย
เพราะว่าถ้าขโมยง่ายแบบนี้เดี๋ยวจะกลับมาขโมยอะไรบางอย่างอีกครั้ง
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดในบ้านนะคะเขาบันทึกภาพไว้ได้
ผู้ชายคนนี้สวมหมวกกันน็อก
คือลักษณะชัดเจนปิดบังใบหน้าค่ะ

ส่วนนี้คือส่วนที่อยู่หลังบ้านก็คือห้องครัว
เข้ามาขโมยถังแก๊สแล้วก็แบกขึ้นรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปอย่างลอยนวล
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณคำภูลมูลสวัสดิ์นะคะ
เล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มารู้ตัวอีกทีรุ่งเช้าค่ะวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน
ที่รู้เพราะว่าเห็นรั้วลวดหนามเนี่ยที่เขาชี้ให้ดูเนี่ย
มันถูกตัดขาดไปสี่เส้นมันไม่ปกติละ
เอกใจต้องมีใครเข้ามาในบ้านแน่เลย
เริ่มเลยค่ะเดินสำรวจข้าวของภายในบ้าน
ทุกอย่างอยู่ครบยกเว้นเตาแก๊สถูกตัดสายยกหายไปเลย
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิด

ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรกรณวล
เพราะกลัวว่าโจรรายนี้จะกลับมาก่อเหตุซ้ำ
และคนในบ้านจะได้รับอันตราย

เพราะว่าคุณคำภูบอกว่าบ้านหลังนี้มีเพียงพันรยากับหลานอีกสองคน
อาศัยอยู่ในบ้านและเป็นผู้หญิง
ตัวเขาเองช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนอยู่ที่บ้านค่ะ
เพราะว่าต้องไปนอนเฝ้าแปลงนา
ก็กลัวว่าถ้าย้อนกลับเข้ามาแล้วจะทำอันตรายคนในบ้านเนี่ยนะคะ
เอาตำรวจค่ะพันธุ์ตำรวจเอกขจรฤทธิ์วงราช
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรกระนวล
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาตัวโจรค่ะ
ลงพื้นที่ตามร้านแก๊สไปดูซิว่าเขาเอาแก๊สที่เขาขโมยไป

อกจากนี้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
คาดว่าคนร้ายจะขี่รถจักรยานยนต์ผ่านนะคะ
ทันเนี่ยนะคะ แต่ตำรวจยืนยันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจต้องการนำตัวโจรรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้จริงๆ
เพราะว่าไม่อยากให้ไปก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีกค่ะฝากคุณตำรวจด้วยค่ะ